เหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นหน้าร้านขายของชำในอำเภอหาดสำราญจังหวัดตรังนะคะ
เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนถูกแทงเสียชีวิต
ลงพื้นที่ไปเนี่ยไม่ได้เจอแค่มีดนะเพราะว่าเจอปืนด้วย
เป็นซองอาวุธปืนหัวกระสุนปืนแล้วก็มีดพกหนึ่งเล่มเปื้อนเลือดตกพื้นอยู่
ผู้ตายชื่อว่านายเขียนจันฝากวัยห้าสิบเจ็ดปีเป็นสมาชิกอาสารักษาดินแดนหรือว่าอสอำเภอหาดสำราญนะคะ
ถูกแทงเข้าที่ร่างสี่แผล คนก่อเหตุคือย้อย ยุทธนา เอ้งชวน
สามสิบเก้าปีเพิ่งจะพ้นโทษออกมาเองแต่ย้อยเองก็เจ็บนะ
ย้อยเนี่ยโดนยิงเข้าที่สะบักหลังกับหลังหูด้านซ้ายตำรวจก็นำตัวส่งโรงพยาบาลอายัดตัวไว้แล้ว
มีคนเจ็บอีกหนึ่งคนคือเจ้าของร้านขายของชำตรงจุดเกิดเหตุคือนายเหมือนคชเวศวัยหกสิบปี
คนนี้มีแผลที่หัวแล้วก็ที่แขนนะคะเหตุการณ์ที่แทงคนตายเนี่ย
เกิดขึ้นตอนสองทุ่มเมื่อวานนี้แต่เรื่องราวของย้อยและคนอื่นๆนี่คือย้อยนะ
เกิดขึ้นตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ เบื้องต้นเนี่ยเขาบอกว่า
ย้อยเนี่ยไปที่ร้านตั้งแต่เช้าเลยไม่เคยมาที่ร้านของนายเหมือนมาก่อนนะ
ครับ ไปครั้งแรกก็ไปเมา แล้วก็เริ่มโวยวายคว่างแก้วแตก
ในเหมือนเจ้าของร้านเลยบอกเฮ้ยย้อยเองกลับไปเหอะวุ่นวายอะ
มันมาสร้างความเดือดร้อนอะย้อยก็กลับไป จนช่วงเที่ยง
ย้อยเมาจากที่อื่นมาแล้วขี่มอเตอร์ไซค์มานั่งดื่มต่อที่ร้านของในเหมือนอีก
เหมือนเดิมเลยเอะอะโวยวายอีกนายเหมือนที่เป็นเจ้าของร้านก็เข้าไปเข้าไป
ห้ามบอกย้อยเบาเบาหน่อยได้ไหมถ้าเมามากก็กลับบ้านไป อ่า
พอบ่นจบปุ๊บเนี่ยในเหมือนเขาก็ไปนอนเล่นที่เปรย์หน้าบ้านของเขา
ย้อยลุกขึ้นมาเลยไปกระชากในเหมือนออกจากเปรย์
เหมือนนี่อายุหกสิบปีแล้วนะย้อยสามสิบเก้าปีนะ
กระชากในเหมือนออกจากเปรย์มาแล้วชกต่อยกันจนเขาเจ็บหัวหัวแตก
แขนเจ็บเนี่ย แต่ย้อยเองก็หัวแตกเหมือนกัน
ย้อยคิดว่าที่หัวแตกเนี่ยเพราะภรรยาในเหมือนอะ
เอาขวดมาตีหัวเขาก็เลยจะไปตีเมียในเหมือนต่ออีก อืม
จนกระทั่งในเขียนผู้ตายแล้วก็พ่อของย้อยเนี่ยค่ะ
มาเจอก็เลยมาห้ามปราม ช่วงเที่ยงเหตุการณ์สงบแล้วนะคะ
ต่างคนต่างแยกย้ายไอ้เราก็นึกว่าจะจบ
ปรากฏมันไปบานปลายช่วงค่ำค่ะ ครับ พอย้อยขี่รถกลับมาที่ร้านอีกครั้ง
แต่คราวนี้ย้อยเอามีดมาด้วยตั้งใจจะมาแทงเจ้าของร้านคือในเหมือนกับภรรยา
แต่เคราะห์ดีของคนคู่นี้ที่เขาไม่อยู่ร้าน
แต่เป็นเคราะห์ร้ายของอศเขียนเพราะอศเขียนกับพ่อของย้อยเนี่ย
มาเจอย้อยก็เลยบอกย้อยใจเย็นเก็บมีดก่อน
เอามีดมาทำไมแล้วมีการยื้อแย่งมีดกัน
ย้อยคลุมคลั่งโวยวายถือมีดทำลายข้าวของจะทำร้ายพ่อตัวเองจะทำร้ายชาวบ้าน
สเขียนเห็นท่าไม่ดีก็เลยเข้าไปห้ามแล้วเอาปืนยิงสวนต่อสู้
กอดกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันย้อยถูกยิงเข้าหลังหูกับที่สะบักหลัง
แต่อศเขียนพลาดท่าโดนย้อยกระหน่ำแทงตายตรงนั้นเลยค่ะ
อย่างที่บอกว่าประวัติย้อยไม่ธรรมดาเลย
ย้อยเนี่ยฆ่าคนมาแล้วสามศพ

โดนคดีฆ่าผู้อื่นโดยใช้มีด

คดีนี้เกิดในพื้นที่สพหาดสำรานทั้งคู่

จนกระทั่งเพิ่งออกมาปีหกห้าคือปีที่แล้ว

คือถ้าไม่นับตอนเป็นเยาวชนหนึ่งศพเนี่ย

นี่ข้ามมายังไม่ทันถึงสองเดือนดีเลยนะคะ

ย้อยฆ่าอีกศพแล้วใช้มีดเหมือนเดิมเลย
เราส่งคุณเนติชาวลงพื้นที่ไปที่ร้านจุดเกิดเหตุนะคะ
ก็พยายามที่จะคุยกับในเหมือนเจ้าของร้านกับภรรยาแหละ

เจอแต่ขวดเหล้าวางอยู่แบบนี้ค่ะ
มีคราบเลือดอยู่ลักษณะเหมือนพยายามจะล้างไปบ้างแล้วนะคะ

แค่สี่ร้อยห้าสิบเมตรเองพี่อุ๋ย

โทษมาเนี่ยย้อยก็มาเป็นแรงงานก่อสร้างเท่าที่รู้จักอะก็ดูเป็นคนปกติทั่วไปนะ ร้านที่เกิดเหตุย้อยไม่เคยไปมาก่อนเลยเมื่อวานอะครั้งแรกที่ไปแต่ไปทีเดียวสามครั้งแล้วก่อเหตุเลย อืม

ตอนปกติก็ดูเป็นคนปกติ
แต่เล่าเข้าปากทีไรโอ้โห
อารวาสโวยวายกลายเป็นใครก็ไม่รู้
มันไม่ก้าวเรา มันไม่ก้าวเราครับมันเป็นคน ให้ความเป็นตั้มกับเพื่อนดีแบบนั้นเลย แต่ถ้าพอกินเหล้ามันเหมือนว่ามันครับ เล่นพิษอู้ กับคนนี้
มันคนแบบมันประมาณแล้วมันไม่ได้ยอม คนมา แต่ถ้ามันไปหาเรื่องเพื่อนมันไม่ค่อยไม่
หัวใจมันนี่นะผมไม่เคยเห็นครับ เอออาอาจารย์นี้แรกคืนตอนกินเหล้าครับไม่ค่อยยอมคนนะ ครับครับมันมันมัน
ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปที่วัดเกาะมะม่วงนะคะ
สถานที่จัดงานศพของอศเขียนนะคะ
ครอบครัวเพื่อนฝูงก็มาร่วมงานกันเยอะค่ะ

ไปกระซิบข้างศพบอกลาสั่งเสียเป็นครั้งสุดท้ายด้วย
ภรรยาอศเขียนก็มีการรดน้ำศพร่างของสามีนะคะ

บอกว่าเมื่อวานสามีไปทำงานแต่เช้า

มีคนบอกว่าสามีถูกแทงตายแล้ว
จริงสามีเนี่ยก็มีโรคประจำตัวหลายอย่างอยู่แล้วนะคะ
เมื่อสามเดือนก่อนเนี่ยสามีก็เคยพูดเป็นลางด้วยบอกว่า
เออพี่อาจจะอยู่ได้อีกไม่นานนะ

คือถ้าป่วยเนี่ยมันก็ยังพอเข้าใจได้
แต่ต้องมาตายแบบนี้มันคืออะไรอะ
ไม่มีค่ะเด็กเขาเป็นหลายโรคหลายโรคอยู่ค่ะ
บอกว่าเขาอยู่ได้ไม่นาน คือให้เขาได้รับโทษที่เขาทำไว้
อยากให้เขาได้รับโทษ
แล้วมันก็เกิดเหตุแบบนี้
กี่ครั้งสามสี่ครั้งแล้วมั้ง
แล้วออกมาให้ทำร้ายคนอีก

อย่างน้อยก็เพื่อความเป็นธรรมให้กับครอบครัวเรานะคะพี่นะคะ นี่ค่ะ
ก็คุยไปร้องไห้ไปจริง
บอกขอให้ย้อยรับโทษอย่างสาสม
เหมือนเจ้าของร้านนะคะที่ก็ต่อสู้กับนายย้อยเนี่ย
ก็มีโชว์แผลให้คุณเนติชาวดูด้วยเหมือนกันนะ
บอกว่านี่นี่ดูเลยเนี่ยดูหน้าลุงสิเนี่ย
แขนก็มีพลาสเตอร์ติดตามหน้านี่รอยฟกช้ำเต็มไปหมดเลย
โอ้โหลุงเหมือนแกเล่าบอกก็ย้อยอะเพิ่งเคยมาร้านครั้งแรก
แต่มาสามรอบเลยวันเดียวกันแล้วก็เกิดเรื่องจนได้

กาลัง เออ เออเร่งบัตรปาราบาโรนะ กาลัง ก็นิสัยแบบ ค่อนข้างจะ
ก็ดูจะหนักเลงไหมลุง มัน
เราได้คุยกับเพื่อนสนิทของคนตายนะคะ
นายจรวดเขาบอกว่าเขียนเนี่ยเป็นที่รักของเพื่อนอศมากเลย
เพราะว่าเขาเป็นคนที่ขยัน
และนี่เป็นครั้งแรกด้วยที่อศถูกทำร้ายจนเสียชีวิต
ประเด็นคือเขาบอกว่าพ่อของอศเขียนคนตาย

แล้วเขาบอกโอ้โหพอเห็นประวัติย้อยแล้วนี่ไม่ธรรมดาเลยอะ
ไม่มีใครอยากจะยุ่งกับย้อยเลยเพราะว่าประวัติโชคโชนจริงๆ นี่คนเสียชีวิตนี่เขาเป็นนิสัยที่แบบเอื้อเฟื้อกับเพื่อน
เพื่อนฝูง คนข้างบ้านโอเคเลยครับงานดีมากดีมาก ดีมาก
มีน้ำมีน้ำใจมากครับน้ำใจมาก เสียใจมาก
ผมเสียใจมากว่าไม่นึกว่ามันเป็นอย่างนี้ครับ
แต่สำหรับ ผู้ก่อเหตุนะครับ
ไม่ค่อยเข้าใกล้ผมว่านี่ผมดูแล้วมันอันตราย
ตำรวจสภหาดสำราญแจ้งไปสองข้อหานะคะ
คือฆ่าผู้อื่นแล้วก็พกพาอาวุธซึ่งก็คือมีดค่ะ
เดี๋ยวหลังรักษาตัวหายดีแล้วก็จะต้องนำตัวฝากขังต่อสารดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ